ตลกร้อยล้านคุณหม่ำจกมกค่ะ
ในวันนี้ทายาทคนโตคุณเอ็มบุษราคำ
เขาจูงมือแฟนหนุ่มคุณก๊อฟกรวัตร
เข้าสู่ประตูวิวาท่ามกลางบรรยากาศที่สุดแสน

ถือเลิกดี ยี่สิบ พฤศจิกายน
ซึ่งก็คือวันนี้เข้าพิธีวิวากับแฟนหนุ่มนักธุรกิจ
กอล์ฟกรวัตรเป็นที่เรียบร้อยค่ะ

ลูกสาวคนโตของตลกร้อยล้านหม่ำจกมก
หรือว่าเพชรไทยวงคำเหลาและมดเอ็นดู

เอ็มก็มาในชุดไทยสวยสดงดงาม
ขณะที่เจ้าบ่าวอยู่ในชุดสู่สากลสีสุภาพ
ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความชื่นมื้น
มีญาติพี่น้องและเพื่อนพ้องคนสนิทของทั้งสองฝ่าย

รวมถึงบรรดาเพื่อนเจ้าสาวดีกรีดาราดัง

แต่ที่สีหน้าดูจะเปี่ยมสุขกว่าใคร
คงหนีไม่พ้นคุณพ่อหม่ำและคุณแม่มด
เพราะได้เห็นลูกสาวที่เป็นดั่งแก้วตาดวงใจ

ฉลองมงคลสมรสในช่วงค่ำ

ตามภาษาพ่อตาสายฮาค่ะ

ก็เหมือนพ่อแม่ทุกคนนั่นแหละ

ผมเป็นคนตอบน้ำตาตื้นอยู่แล้ว

เขาก็เลยถือไมค์แล้วก็พูดตลกกลบเกลื่อน

พอกับชิงร้อยชิงล้านเลย ผมว่าเขาเป็นคนพูดจริงใจดีเป็นคนพูดที่
เวลาพูดแล้ว อบอุ่น
เขาคงจะดูแลลูกเราได้

เอ็มกับก๊อฟก็อยากจะอยู่ด้วยกันแบบว่าฉันสามีภรรยา
แล้วก็ไปเที่ยวไปไหนมาไหนด้วยกันก่อน
สักปีนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็รอให้พร้อมด้วยกันทั้งคู่แล้วค่อยเปิดอู่